ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดกับศึกมวยนะครับ
ว่าที่แชมป์โลกคนต่อไปจะเจอกับบททดสอบสำคัญ
จะเจอกับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ

มหากรรมมวยโลกเทิดพระเกียรติ สิบสอง สิงหามหาราชินีนะครับ
ศึกกำปั้นสถานโลกเมืองคนดีศรีเวียงสะ
เดมซี่มาดูโฟผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซีย
ในวันพรุ่งนี้นะครับที่เวทีมวยชั่วคราว
สเอเชียเกษตรพันธ์จังหวัดสุราธานี
ตั้งแต่ในเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ค่ายมวยเกียรติกิริน
ลาดกระบังนะครับได้มีพิธีชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการ
ปรากฏว่าเอกตะวันกับบริโฟขึ้นช่างครั้งเดียว
ผ่านฉลุยครับผ่านพิกัดที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ทั้งคู่
เอกตะวันครับจะต้องผ่านการชกป้องกันแชมป์ครั้งนี้ให้ได้นะครับ
เพื่อที่จะเตรียมชิงแชมป์โลกในปีหน้า
ส่วนคู่ชกไฟล์นี้เชื่อว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
มั่นใจเอาชนะได้สบาย
ส่วนคู่มวยประกอบรายการนะครับ
ส่วนดาวเหนือเรือไวกิ้งจะพบกับ
และสุกเกษมเรือไวกิ้งจะพบกับ
พันชัยพระศักดิ์ยิมครับ